พาไปที่ลำปลายมาตรจังหวัดบุรีรำค่ะ
มาดูความทุกข์ร้อนใจของครอบครัวนี้หน่อยนะคะ
คือปกติครอบครัวเขาอยู่กันห้าคน

ปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยใช้น้ำปลาปลาเนี่ยค่าน้ำสองร้อยครับ
อย่างหน้าร้อนสูงสุดเลยประมาณสี่ร้อยบาท
วันดีคืนดีมีการเรียกเก็บค่าน้ำปลาปลา ห้าพัน กว่าบาท

น่าเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าไม่ไหวอะค่ะ

ทีนี้ล่าสุดเห็นบอกว่าทางการประปาจะให้ผ่อนจ่าย
ก็บอกผ่อนก็ผ่อนไม่ไหวเอาที่ไหนไปจ่าย

เดือนนี้ห้าพันหรอแพงไหม โอ้ ไม่พี่พี่ก็ไม่จ่าย
ไม่คิดใจครับ
นี่ค่ะคนที่เอาเรื่องมาร้องสื่อก็คือลูกสาวของคุณลุง

ก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วท่านประสบอุบัติเหตุ
ก็เลยทำให้เป็นอำมพลึกนอนติดเตียงแบบนี้มาหลายปีแล้วเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะมีเด็กกับผู้ป่วยแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ลูกสาวนี่ค่ะท่านนี้ชื่อว่าคุณเปรมิกาแซ่กิมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ
บอกว่าห้องพักตรงนี้เช่าอาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าคนนะฮะ
เธอบอกว่าช่วยดูหน่อยได้ไหมนักข่าวช่วยดูหน่อยได้ไหม
ชาวเน็ตโซเชียลนี่ค่ะบินเรียกเก็บค่าน้ำปลาปลา
เอาแบบเน็ตนะคะถ้วนเลย
พันสองร้อยสิบสี่บาทยี่สิบสองสตางค์
แล้วระบุในบินใบนี้บอกว่าให้ชำระได้ไม่เกินสิบแปดมกราคม
เอาเกินแล้วไหม เกินแล้ว นี่แต่เธอบอกว่าไม่ไปอะนะไม่ไปจ่าย
เพราะไม่มีตังค์ที่จะจ่ายล่าสุดเอามีแจ้งเตือนมาอีกแล้ว
บอกว่าเตือนให้ไปชำระภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม
วันนี้แล้วนะคะยังไงต่อ
น้ำปลาปลาที่เคยใช้กันอยู่ในครอบครัวห้าคนเนี่ยนะคะ
สักประมาณเดือนละสองร้อยบาทเอาแบบเต็มที่เลยหน้าร้อน
อาบน้ำบ่อยหน่อย สี่ร้อยบาทต่อเดือน
คุณพ่อเมื่อสักครู่ที่บอกไปคุณเปรมิกาบอกว่า
คือที่บ้านหลังนี้มีผู้ป่วยคนแก่เด็กแล้วก๊อกน้ำคุณเปรมิกามีกี่จุด
มีสองจุดทั้งบ้านก็คือหน้าบ้านใช้สำหรับล้างจาน
กับในห้องน้ำเปิดใส่อ่างไว้สำหรับทำธุระส่วนตัวนี่
ถ่ายภาพให้เราเห็นแบบนี้นี่คือจุดหนึ่งค่ะ
นี่ก๊อกน้ำก็ไหลประมาณนี้คือไม่ได้เปิดน้ำทิ้งไว้นะคะ
ทีนี้เธอบอกว่าเธอเอาบินใบแจ้งหนี้ไปที่สำนักงานประปาสาขาลำปลายมาศที่บุรีรัมย์
ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเจ้าหน้าที่มาไหมมาค่ะ
มาเดินดูรอบบ้านแล้วก็บอกอ้าวก็ไม่มีท่อแตกนี่
ตอนแรกคิดว่าท่อแตกหรือเปล่าท่อแตกก็ไม่มีแล้วไงต่อ
เจ้าหน้าที่ถามกลับว่าไงรู้ไหมคะ คุณเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้หรือเปล่า อืม
ลืมเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้หรือเปล่า
คุณเปรมิกาบอกไม่ก็มีคนอยู่บ้าน
ถ้าเกิดว่าลืมเปิดทิ้งไว้เนี่ยก็ต้องมีคนเห็นถูกไหมคะ
แล้วเช็คตลอดไม่ได้มีการเปิดทิ้งไว้อย่างแน่นอน

คือถ้าเกิดว่าจริงพี่ต้น ถ้าเปิดทิ้งไว้คิดว่าน้ำจะไหลนองเต็มพื้นบ้านไหม
คนก็ต้องรู้อยู่แล้ว และเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ว่าคุณจดผิดจดพลาดก็เกิดขึ้นได้

เพราะทุกวันนี้คือก็ไม่ได้ทำงานอะไรดูแลพ่อแม่ที่
วยพิการแล้วก็เลี้ยงลูกสองขวบหลานสาวอีกเงินประกันสังคมของพ่อเดือนละ หกพันห้าร้อย บาทเบี้ยคนพิการเดือนละแปดร้อยบาท แล้วตอนนี้ต้องรอพี่ชาย
ช้จ่ายเนี่ยมีเงินแค่นี้มีเงินแค่นี้จริงแล้วจะเอาเงินจากไหนล่ะไปจ่ายอะ

ตัดและให้บอกให้สังคมรู้ด้วยว่ายินดีตัดไฟตัดน้ำบ้านหลังนี้แล้ว

ชี้แจงแล้วก็ตรวจสอบหน่อยแล้วกันนะฮะ